ในการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ต้องยอมรับว่าผู้บัญชาการเหตุการณ์เนี่ย
คือผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมหรือว่าสอร.
นรงศักดิ์โอสธนากรบริหารจัดการปัญหา

ใช่ค่ะได้รับเสียงชื่นชมทั้งประเทศค่ะ
คือถึงขั้นบอกว่านี่ไม่ใช่แค่ผู้ว่าราชการในตำแหน่งเท่านั้น

ท่านจากเชียงรายไปอยู่พยาวแล้วนะครับ
งานที่ผ่านมาตั้งแต่วันแรกที่ทราบข่าวว่าไปติดอยู่ในถ้ำหลวง

วันเคร่งเครียดมาตลอดวันนี้คุณอรัชพรแล้วก็คุณพลอยสจี

เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าท่านจะเปิดใจกับเรา
ว่าอย่างไรบ้างนะครับไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
วินาทีแรกที่รู้เรื่องว่ามีเด็กติดถ้ำแล้วน้ำท่วม

เรายังไม่รู้เลยว่าภารกิจของเราจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้

เราคิดว่าเขาติดถ้ำก็คือติดถ้ำเดี๋ยวก็ส่งคนเข้าไปหา

แต่พอวันเวลาผ่านไปโอ้โห
ความยากนี่มันเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลย
ถ้าถามว่าเอามาจากไหนก็เอาจากคนที่นักต่างชาติ

แต่คนที่ไม่อยู่หน้างานเนี่ยเขาวิจารณ์วิจารณ์เขาไม่อยู่หน้างาน
เขาไม่รู้หรอกว่ามันยากง่ายขนาดไหน
แต่จะยืนยันว่าภารกิจนี้ยากมาก
ค่ะเอ่อพอออกมาแล้วอาถามแบบไลฟ์สไตล์ของส่วนตัวของท่านเลยว่าณวันนี้ภารกิจสิ้นสุดแล้วเนี่ยค่ะสิ่งอะไรที่ท่านทำ
ก็ก็ยังทำอยู่นะ
วันนี้ก็ยังต้องต้องไป
ออกนะครับ แถลงนะครับ ค่ะ
แต่หลังจากนี้เดี๋ยวคืนนี้ก็คงจะขอพักผ่อนบ้าง นะครับ อ่า
เพื่อให้ร่างกายมันเฟรชกลับมา
เมื่อกี้น้องน้องคนหนึ่งถามว่า
ตลอดงานเนี่ย เห็นหน้าผมโซมมากตอนนี้

บอกว่าทั้งหมด สิบเจ็ด วันเนี่ย
นอนประมาณสักสิบเอ็ดชั่วโมงกว่าๆเท่านั้น

ทั้ง สิบเจ็ด วันเนี่ยแหละค่ะ

ถ้าภารกิจเสร็จสิ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม

สิ่งแรกที่ผู้ว่าอยากทำคืออะไรคะ
ผมอยากจะนั่งชิลๆนะฮะ
แล้วก็จริงๆแล้วอยากอันอยากจะทำอันหนึ่งนะ อะ

อืมเขียนหนังสือใช่ไหมคะ เออ

แต่ในมุมของเราเนี่ยมันมีมุกอยู่เยอะ จะ อืม

แต่ละคนที่เป็นคีย์หลัก

มันเยอะไปมากจะเห็นว่าโค้ดไหม วันหนึ่งเยอะมาก
วันหนึ่งออกมาบางทีเป็น เออมีข้อเป็นร้อยข้อความเลย มีข้อความ
จริงๆแล้วถามว่าวันหนึ่งพูดกี่ครั้งสองครั้งเอง

หรืออะไรได้ในวันเยอะแยะนะครับ

เราก็ตอบไปตามสถานการณ์ตรงนั้น

คำพูดบางคำมันก็เป็นโค้ดที่สอนอะไรได้
เราอยากจะมามาถ้าเป็นไปได้จริง

เอ๊ะไอ้ตรงเนี้ยเราจะถ่ายทอดในเชิงบริหารอะไรที่มันออกมาได้

ผมเป็นผมสอนนักบริหารได้เลย
ผมมีการลำดับอะไรที่ดีอะไรอย่างเงี้ย อืม

เรียกว่าเอาไปสอน เด็กรุ่นใหม่
อยากถามผู้ว่าเรื่องนี้แหละคือ

โอ้โหจบทั้งเรื่องกฎหมายมีทั้งเรื่องของการสำรวจ

ท่านรู้เกือบทุกเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับภารกิจนี้พอดี
รู้สึกว่าตัวเองเกิดมาเพื่อภารกิจนี้เลยไหมคะ ตอน เอ

แต่พอฝรั่งท่านหนึ่ง ที่เขาบอกเขาดำน้ำมาทั้งชีวิต อะ

แล้วได้ไป ช่วยเรา เออเราก็คิด โคลลาเจน
เออ หรือว่าเราถูกส่งมาภารกิจนี้
เราเราอยู่ตรงนี้ถูกที่ถูกเวลาหรือไม่ อืม

แต่เราคงไม่คงไม่วิจารณ์หรือไม่ให้ความเห็นเอง

อยากทานมาม่า ท่านผู้ว่า มาถึงตรงนี้ภารกิจใกล้จะสิ้นสุดละเพราะว่าเหลือน้องๆอีกที่จะต้องเหลือส่งกลับไปถึงครอบครัว อยากทานอะไรไหมแม่คะเห็นท่านทานก๋วยเตี๋ยว

อยากกินอะไรที่แบบพิเศษไหม exclusive
ไหมอาหารเหนือหรืออะไรแบบนี้ จริงๆ

คือก๋วยเตี๋ยวนี่แหละกับกับข้าวไข่เจียว
แต่ถ้าถามวันนี้อยากจะกินอะไร
นะฮะ ก็อาจจะไปหาราเมงหรืออาหารญี่ปุ่นกินบ้าง
ถ้ามีโอกาสนะ อาจจะต้องไปหาราเมงร้อนๆร้าน
ดีๆกินสักนิดนึงให้มัน fresh หน่อย
เนาะ เพราะว่าถามอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของปฏิบัติการทั้งหมดเนี่ยเราเกาะติดมาเราเห็นอยู่แล้วแหละว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนทำงานหนักมาก
ทีเนี้ยผู้ว่ามองว่าในภารกิจเนี้ยที่มันที่มันเกิดขึ้นและกำลังจะเสร็จสิ้นเนี่ยความเชื่อมีส่วนเกี่ยวข้องไหมคะ
มันมีนัยยะทั้งวิทยาศาสตร์ แล้วก็นัยยะทั้ง ที่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ที่จับต้องไม่ได้ ค่ะ
ความเชื่อในวิทยาศาสตร์หมายความว่าอะไร หมายความว่าทุกคนมีพลัง อืม
วิชาการจริงๆนะฮะคือทุกคนมีพลังและมีพลังจิต ทุกวันนี้เราเราเราเรา consume อาหารเข้าไปอะไรก็ตามเนี่ย
เราใช้พลังงานประมาณทัก แปดเปอร์เซ็นต์ที่เรา consume เข้าไป อีก เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เราไม่ได้ใช้
เพราะฉะนั้นคนที่ สามารถฝึกจิตฝึกพลัง สามารถเอาพลังที่มาใช้มากกว่านั้นได้
เพราะฉะนั้นถ้าเรากลับไปย้อนดู สิ่งที่เราบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้จริงๆอาจจะเป็นไปได้ก็ได้
ถ้าถ้าเคยดูหนังจีนเหาะเหินเดินอากาศได้ภายในได้อาจจะเป็นจริงก็ได้ในยุคหนึ่งอ่า
ถ้า เราฝึกจิตสมาธิให้ดีแล้วเราสามารถที่ควบคุมได้ นะฮะเราจะกระโดดไกลกว่าคนอื่นเขา ค่ะ อืมอืม อื
จะเห็นไหมว่านักกีฬาหลายๆคนก็ต้องฝึกจิตฝึกสมาธิเพราะ เป็นการรีดพลังงานในส่วนที่เอ่อเราไม่ได้ใช้ออกมาใช้ให้ได้ ค่ะ
เขาบอกว่าเราใช้ประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราสามารถใช้ได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราแทบจะเป็นยอดมนุษย์อยู่แล้ว
ถ้าทุกคนช่วยกันมุ่งมั่นจริงๆมันสามารถส่งพลังได้ นั่นนั่นนั่นนั่นเรื่องหนึ่งแต่ทั้ง เรื่องที่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ที่จับต้องไม่ได้ ค่ะ อ่า อ่า
สำหรับสังคมไม่ว่าจะเป็นตะวันตกหรือตะวันออกก็มีความเชื่อในเรื่องนี้ทั้งนั้น ค่ะ
ตะวันตกก็เชื่อในพระเจ้า พระเจ้ามีจริง แล้วก็พลัง ค่ะ
จากพระเจ้ามาใช้ เช่นกันของเราก็มีพลังเรื่องพวก
นี้ ผมเชื่อในทั้งสองมิติ อืมค่ะอยากขอ exclusive ท่านผู้ว่าว่า เรื่องราวต่างๆในถ้ำ
อยู่อย่างนี้อะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ย
มันเป็นเรื่องที่ทัชหัวใจแล้วก็เหมือนแบบว่า เอ่อเรามองไปแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แค่ไหนที่

คะตั้งแต่ปฏิบัติการมา ขอเล่าให้ฟังหน่อย ขอเล่าให้ฟังหน่อย เออ มันลี้ลับที่สุด

ก็ วันที่ได้พบน้องเขาที่หาเจอ

ทุกคนก็ ทำภารกิจของตัวเอง

มีหัวหน้าส่วนท่านหนึ่งนั่งประชุมอยู่ด้วย

มาถามผมว่าผมแขวนพระอะไร

ก็พักหยิบพระให้ท่านดูว่าผมแขวนพระอะไร
ท่านก็พูดว่าเออพระของท่านผู้ว่าเนี่ย

แล้วท่านก็หยิบผ้าจากคอท่านปลดให้ผมองค์หนึ่ง

ท่านบอกว่าในสถานการณ์ตรงนี้ในสถานที่ตรงนี้
ท่านควรจะแขวนองค์นี้อีกองค์หนึ่ง

อ๋อองค์ที่ว่านี้คือ
แล้วท่านก็บอกว่าให้ถือองค์นี้ไปในถ้ำด้วย

ผมก็ถือองค์นี้แล้วผมก็สวดมนต์

องค์นี้คือพระอะไรคะ พระเวสสุวรรณ อืมหลายคนก็ถามเหมือนกันว่าท่านยังคล้องอยู่ไหมคะตอนนี้

ยังคล้องอยู่ก็กะว่าจะคล้องติดตัวไปตลอดเลยไหมคะ ก็ก็คงจะ
ท้าวเวสสุวรรณเป็นเจ้าแห่งเทพทั้งปวง ที่ดูดูแล ธรรมชาติดูแล จะบอกว่าลุกชาติต่างๆ
ทุกคนที่อยู่ในป่าไม้อะไรก็ตาม จะเคารพ พระองค์ท่าน

ท้าวเวสสุวรรณ กลับมาที่โลกมนุษย์ก่อน ตอนเนี้ยทุกคนทั่วทั้งประเทศไทยเลยยก
ให้ผู้ว่าเป็นฮีโร่ของคนไทย อยากรู้ว่าแล้วผู้ว่ามองตัวเองเป็นอะไรคะ ครับผม
ผมมองแค่ว่าผมเป็นคนหนึ่งที่มีหน้าที่ต่อจิ๊กซอว์
จิ๊กซอว์ที่เราเล่นเนี่ย เรามีเวลาน้อย ที่จะเล่นต่อจิ๊กซอว์นี้
เราต้องได้ภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุด

คนทุกคนที่เข้าไปทำงานในหน้านี้เนี่ยแม้แต่สื่อมวลชนก็เป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญ
เพราะฉะนั้นจิ๊กซอว์ทั้งหมื่นกว่าตัวเนี่ย ทุกคนมีบทบาทในตัวเอง
คนที่ขี่มอไซค์ก็มีบทบาท คนซักผ้าก็มีบทบาท คนอะไรก็มีบท
คนขายคนทำก๋วยเตี๋ยวก็มีบทบาท
จิ๊กซอว์แต่ละตัวเขาทำหน้าที่ของเขาโดยสมบูรณ์
เราเพียงแต่ดูว่าจิ๊กซอว์ตัวนั้นมันต้องอยู่ตรงไหนณเวลานั้น
เรามีหน้าที่ตอบเพราะฉะนั้นสำหรับผมแล้ว
ผมมองว่า ผมโชคดีที่ผมต่อจิ๊กซอว์แล้วเมื่อวานได้ภาพที่สวยงาม
เพียงแต่ว่าหน้าที่ของเราก็คือเราเป็นคนต่อจิ๊กซอว์เท่านั้นเอง
มันรวมกันที่นี่ได้ รวมทรัพยากรที่มันแปลกๆบางเรื่องผมยังไม่เข้าใจเทคโนโลยีของมันเลย
แต่สิ่งที่ทำได้ก็คือว่าทุกคนมีพลังใจ ทุกคนช่วยกันค้นหาว่าอะไรจำเป็นอะไร ทุกคนช่วยกันดึงคนนู้นมาช่วย
สิ่งตรงนี้มันเป็นพลังที่เกิดจากความสามัคคีของทุกคน
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ว่าจะยากง่ายขนาดไหนก็ตาม ถ้าทีมงานหรือจุดนั้นมีความสามัคคี ผมเชื่อว่าอะไรก็ทำได้
ค่ะ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนดูตรงนี้รักษามาตรฐานนี้ และรวบรวมความสามัคคีให้เป็นพลัง
ในการสร้างพื้นที่ให้แข็งแกร่ง ในการสร้างอำเภอให้แข็งแกร่ง สร้างจังหวัดให้แข็งสร้างประเทศชาติให้แข็งแกร่ง
ผมว่ามันบทเรียนนี้จะเป็นบทเรียนที่ เราทุกคนนะครับจำไว้และช่วยกันสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชาติบ้านเมืองของเรา
นะครับ แท่นการส่งไม้ต่อเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ให้กับผู้ว่าท่านใหม่ ขอบพระคุณมาก ครับ ครับ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
จริงเนี่ยผมว่าพอได้ฟังท่านนั่งพูดนั่งคุยแบบนี้ท่านเป็นคนใจดีนะ
ใช่ดูสบายนะคะหลังจากเหนื่อยมานาน
ช่วงเวลานั้นอาจจะเคร่งเครียดอะใช่ไหม

โอ้โหสิบเจ็ดวันนอนไปสิบเอ็ดชั่วโมงเองอะ
ครับนับจากนี้ไปท่านนรงศักดิ์ก็จะไปอยู่ที่จังหวัดพะเยา เป็นผู้ราชการจังหวัดพะเยา ค่ะ